คุณผู้ชมฮะนี่ปปชเปิดทรัพย์สินอดีตสส
มีหลายคนที่ตอนแรกยังค้าง

แต่พอยื่นเรียบร้อยแล้วรวมถึงคุณพิธา

ขาเข้าเป็นยังไงขาออกเป็นยังไง

รามการทุจริตแห่งชาตินะครับในการที่จะให้อดีตสส.

มันเป็นยุคครั้งที่แล้วปีหกสองถึงปีหกหกเนี่ย
อดีตสสต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหลังพ้นตำแหน่งภายในหกสิบวันนะครับ

บอกว่าพอครบกำหนด สิบเก้า พฤษภาคม
อดีตสสยื่นมา สามร้อยแปดสิบสี่ คน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังค้างเติ่งอยู่เลยคุณ
ค้างเป็นร้อยเลยครับรวมถึงคุณพิธาด้วยนะครับ
ก็เดสไลน์ สิบแปด มิถุนายนหลังจากขยายเวลา สามสิบ วันแล้วนะครับ
คุณพิธาพ้นจากตำแหน่งสอสอเดิม
ที่เข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสอง
แล้วก็พ้นจากตำแหน่ง ยี่สิบ มกราคม หกหก
ก็คือขาเข้าและขาออกเข้ารับตำแหน่งจนพ้นจากหน้าที่
มีทรัพย์สินใดเพิ่มมากกว่าปกติหรือร่ำรวยผิดปกติหรือไม่
ถ้ามีก็เข้าสู่กระบวนการไต่สวน
อันนี้ไม่ใช่คุณเฉพาะคุณพิธานะคนอื่นด้วยนะนะครับ
ส่วนที่สื่อจับตามองให้ความสนใจ
ไม่พูดแล้วกันนะเอาเป็นกลมๆแล้วกันหนี้สินมียี่สิบล้านนะครับทรัพย์สินประกอบด้วยเงินสดล้านแปด
นะเงินฝาก ยี่สิบเจ็ด บัญชีนะครับก็ สองแสนแปดหมื่นหกพัน บาท
เงินลงทุนหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทเงินให้กู้ยืมสิบห้าล้าน
ให้แก่นายพาสินลิ้มเจริญรัฐพี่น้องร่วมบิดามันดาว
วันให้กู้ยืมก็ระบุไว้ สิบห้า ธันวาคมนะครับปี หกสาม
มีที่ดินหนึ่งแปลงมูลค่าสิบแปดล้านบาท
พื้นที่ตำบลวังพงศ์อำเภอปราจีนบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะหนึ่งแปลงนี้สิบสี่ไร่
ได้มาเมื่อวันที่ สิบ เมษายนนะครับ
แล้วก็มีโรงเรือและสิ่งปลูกสร้างห้องชุดย่านคลองตันเหนือวัฒนากรุงเทพเนี่ย

รถจักรยานยนต์แล้วก็จักรยานไฟฟ้าสี่คันแสนสี่นะครับ
สิทธิและสัมประธานอีกสิบเก้าล้านกว่านะครับ
ทรัพย์สินอื่นค่ะรวมสิบสองล้านนะ
คุณผู้ชมก็มีโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
เสื้อยี่สิบแปดตัวก็แสนแปดสูตรสิบหกตัวล้านสอง
เน็กไทท์เจ็ดสิบหกเส้นสองแสนกว่ารองเท้ายี่สิบเอ็ดคู่แสนห้า
เครื่องใช้ไฟฟ้า ยี่สิบแปด ชิ้น เฟอร์นิเจอร์ หนึ่ง ชุด กล้อง สอง ตัว
นาฬิกาสิบเรือนนี่มูลค่าห้าล้านเจ็ดนะ
แล้วก็พระเครื่องอีกแปดองค์ก็สองล้าน
โอ้โหพวกเน็กไทยเสื้อผ้านี้ก็ต้อง
ต้องตรวจสอบ เป็นแบรนด์บางทีเป็นแบรนด์เนมเป็นของมีราคาแบบนี้ ค่ะ อ่า

เป็นเงินเบิกเกินบัญชี แปดแสนเจ็ดพัน กว่าบาท
แล้วก็หนี้สินอื่นอีกสิบเก้าล้านเป็นหนี้จากการค้ำประกัน
โดยนายพิธาแจ้งวันเดือนปีที่กู้ว่ากู้มาวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสาม
แล้วก็คุณพิธาก็แจ้งในส่วนของทรัพย์สินจากเงินลงทุนในรายการที่หกสิบสาม
รายการ หกสิบสาม เนี่ยคือการถือหุ้นบริษัท ไอ ที วี นะคะ สี่ หมื่นสองพัน หุ้นเออนี่ สำคัญ
ก็เป็นมูลค่าณวันที่มีหน้าที่แสดงรายการรับสินแล้วก็หนี้สินคือ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท
แล้วก็มีหมายเหตุผู้ยื่นในฐานะผู้จัดการมรดกนะคะ
ตามคำสั่งสารแพ่งกรุงเทพใต้นั่นแหละได้รับมอบหมายจากทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดก
จากนายพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์นะคะซึ่งเป็นคุณพ่อให้รับโอนหลักทรัพย์หุ้นนี้
เป็นกองมรดกถือครองเอาไว้แทนทายาทอื่น
แล้วก็มีการแจ้งสถานภาพว่าโสดนะคะระบุเรื่องว่ามีการหย่าร้างนะคะ
วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง บุตรหนึ่งคน

ใช่ฮะทีนี้ทางด้านของปปชผู้ช่วยเลขาธิการปปช.
นายวัฒนาชัยส้มมีเปิดเผยว่านายพิธา
ก่อนหน้านั้นขอขยายเวลายื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเวลา สามสิบ วันนะครับ
ช่วงนั้นติดวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยไงคุณ

ตรวจสอบเปรียบเทียบขาเข้าขาออกเป็นยังไง
มีความเคลื่อนไหวอะไรที่ผิดปกติหรือไม่

แต่ปปชได้ขอเอกสารเพิ่มแล้ว
เพราะอยากทราบรายละเอียดว่ามีอะไรบ้าง
เนื่องจากนายพิธาได้ยื่นเพียงคำสั่งสารเท่านั้นนะครับ
ส่วนการขายที่ดินอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ซึ่งมีการสลักหลังว่าได้ทำการขาย
แต่ไม่ได้ระบุวงเงินในการซื้อขาย
เรื่องนี้ปปชก็ขอเวลาในการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ

มีทรัพย์สินที่เขายื่นมาที่เขาเขียนว่าเป็นผู้จัดการมรดก

เพียงแต่มันมีเอกสารบางส่วนที่ยังไม่ครบถ้วน
ตอนนี้เราได้ขอไปที่ทางคุณพิธา

ก็จะครบ สามสิบ วันที่ขอมาประมาณที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ ซึ่งเดี๋ยวเขาคงคงยื่นเข้ามา นะครับ
ก็เป็นทรัพย์สินที่ปปชเนี่ยเปิดเผยออกมานะฮะว่าคุณพิธาตอนที่ขาเข้าเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ขาออกจะต้องตรวจสอบต่อนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีคุณพิธา
คนเดียวนะที่ปปชเปิดเผย คือต้องเปิดเผยหมดแหละ แต่คุณพิธากำลังถูกมองอยู่อยู่ในความสนใจนะฮะ